ค่ะ ก็หลากหลายปัญหาแล้วครับ
แต่ท่านที่ไม่มีปัญหาเนี่ยผมว่าน่าจะมี

เขาก็ดูแลอย่างดีอะไรพวกนี้ก็บอกเราได้

แล้วก็เป็นกรณีศึกษาซึ่งกันและกันนะครับ

บ้านของป้าแสงอยู่ที่ซอยโพปั้น

คือมีข่าวว่าเพื่อนบ้านเขาทนไม่ไหว

หมาที่ตายแล้วป้าก็สตั๊บเอง
แล้วเอาไปตากไว้หน้าบ้าน วางตั้งตรงานเลย

เอาเป็นว่าวันนี้ครับทางตำรวจนะครับ

มีทางภูมิกับการสอนอห้วยขวางนะครับ

นำหมายสารไปขอตรวจค้นบ้านของนางแสงระวีกันใจรุ่งโรธ
อายุหกสิบเก้าปีอยู่ในซอยโพปั้นสิบ
ก็ไปถึงที่แรก ก็ไม่เจอนะฮะ
ก็ตรวจค้นจนได้พบว่าป้าแสงอ้าวไปอยู่บนชั้นสองนะครับ
เพื่อนบ้านร้องเรียนว่าเลี้ยงสุนัขแบบไม่ถูกสุขลักษณะนะครับ
คือเจ้าหน้าที่เข้าไปนะแต่ว่าสื่อมวลชนเนี่ยอยู่ด้านนอกนะครับ
ระหว่างการตรวจค้นป้าแสงที่อยู่ชั้นสองของบ้าน
ผู้สื่อข่าวก็เห็นแล้วก็ได้ยินเป็นระยะได้ยินเสียงนะฮะ
ป้าแสงก็ส่งเสียงออกมาบอกว่ากำลังอาบน้ำให้สุนัขที่เลี้ยงไว้
แล้วก็มีเสียงตะโกนไล่เจ้าหน้าที่ในช่วงแรกบ้าง
แม่มีงานยุ่งมากมายก่ายกอง แม่ไม่ได้
พวกเธอเลยแม่คนดังอยู่แล้ว โอ้โห

ป้าแบบดึงสุนัขไปกระชากไปอะนะ นี่มีหมาเจ็บด้วยค่ะ
อ่าก็ได้ออกมาตัวหนึ่งอะมันก็มีรอยเลือดอยู่นะครับ
อ่า ที่ตรงก้นของมันนะครับ ได้มาตัวหนึ่ง
ตอนที่เข้าไปตรวจค้นที่แรกป้าแสงไม่ให้เข้า
แต่เจ้าหน้าที่เขามีหมายค้นของศาลเลยเข้าไปได้
แล้วก็ได้สุนัขมาตัวหนึ่งที่เนี่ยมีเลือดออกนะครับ
ก็ทาเบทาดีนให้ไปเจ้าหน้าที่ก็ดูแลให้นะครับ
แสงก็ตะโกนพูดกับเจ้าหน้าที่ว่าก็นี่แหละเจ้าหน้าที่เข้ามานี่แหละ
ก็เลยสุนัขเนี่ยก็เลยพลาดถูกรังไกรตัดขนจนบาดเจ็บ
เพราะตอนที่มาเนี่ยป้าบอกป้ากำลังดูแลสุนัขอยู่
กำลังอาบน้ำกำลังตัดขนอยู่
การตรวจค้นใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับในบ้านของป้าแสง
นายสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษจากกรมประสุทธิ์ที่เข้าไปตรวจค้นด้วย
บอกว่าจากการเข้าไปตรวจภายในบ้านพักของป้าแสง
สภาพด้านในค่อนข้างส่งกลิ่นเหม็น
ตรวจสอบแล้วไม่เจอสุนัขป่วยนะแต่มีสุนัขที่บาดเจ็บเป็นแผลจากการถูกของมีคม
ในบ้านพบสุนัขสามสิบกว่าตัว
โอ้โห เยอะมากนะคะ
แล้วเขาเป็นบ้านไม่ใช่บ้านเดียวใช่ไหม

ใช่อยู่ติดติดกันเลยนะครับ
สภาพในบ้านเจ้าหน้าที่บอกว่าค่อนข้างแออัด
คือแออัดเกินกว่าจะเลี้ยงสุนัขตามจำนวนที่มีอยู่สามสิบกว่าตัว
ส่วนซากสุนัขสตาฟที่ตั้งโชว์ไว้หน้าบ้านเมื่อวานนี้เราก็เห็น

แต่มีสุนัขเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแออัดนะครับ
สุนัขบางตัวก็มาเลี้ยงอยู่ในกรงเดียวกัน
แต่ เจ้าของบ้านเนี่ยก็บอกว่าเขาจะปล่อยออกมาจากกรงเป็นเวลาสลับเปลี่ยนกัน
มันมีสุนัขที่มีแผลนะครับอยู่สองตัว
แล้วก็ไปดูแลรักษาแผลให้นะครับ
แผลที่เกิดเนี่ยเป็นแผลที่เกิดจากการตัดขนของป้าเองนะครับ
แล้วก็ไปตัดโดนนะครับบริเวณแก้มก้นสองข้าง
อีกตัวหนึ่งโดนบริเวณข้างข้างตัว
การให้ภูมิคุ้มกันนะครับ
ป้าบอกว่าป้าฉีดวัคซีนเองนะครับ
ซึ่ง ไม่มีหลักฐานยืนยันว่าฉีดเมื่อไหร่ฉีดยังไง
อันนี้ก็คงอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
ภาพรวมเนี่ยนะครับก็คงไม่ได้เข้าเรื่องทารุณกรรม
เพราะว่าไม่ได้มีการ ละเว้นหรือปฏิบัติอะไรที่ทำให้สุนัขเนี่ย
ถูกทารุณทางสภาพจิตใจและร่างกาย
แต่อาจจะเข้าข่ายเรื่องสวัสดิภาพสัตว์ในเรื่องของการ ควบคุมโรคนะครับ
คือโดยสรุปจากเจ้าหน้าที่เนี่ยเรื่องทารุณกรรมสัตว์ถือว่าไม่ผิด
ผิดเรื่องการจัดสวัสดิภาพสัตว์เพราะว่าที่มันแออัดเกินไปสำหรับสามสิบกว่าตัว
แล้วก็ป้าแสงฉีดวัคซีนให้หมาเองอันนี้ผิดนะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับทางภูมิในการเขตดินแดง
จะไปแจ้งความร้องทุกข์กับทางตำรวจนะฮะ
คือถ้าเขตเนี่ยอยู่กับเขตดินแดงนะบ้านป้าแสงเนี่ย
แต่ถ้าขึ้นกับสอนอเนี่ยอยู่สอนอห้วยขวางนะครับ
เขตดินแดงจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับตำรวจเนี่ย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขตบอกว่าเคยมีคำสั่งให้ป้าแสง
ลดจำนวนสุนัขในบ้านลงแล้วนะเพราะว่ามีชาวบ้านเขาร้องเรียนไป
แต่จากการมาตรวจค้นวันนี้ถือว่า ป้าไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งอะไรเลย

ผู้สื่อข่าวไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านนะครับ
แต่เขาบอกว่าเขาเป็นแค่คนดูแลสุนัขคนเลี้ยงสุนัข
ไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่แค่ไปไปมาเท่านั้นนะฮะ
ก็พยายามจะขอสัมภาษณ์นะแต่เขาบอกเขาไม่สะดวก
คุณลุงเป็นแฟนคุณป้าป่ะคะ
ไม่ใช่ครับผมเป็นพี่เลี้ยงเลี้ยงหมาครับ
แฟนคุณลุงคุณป้าคือนายอมรเลียงอุตมานันเป็นรองผู้ว่ามุกดาหาร
ไปเช็คชื่อได้เลยว่าจริงหรือโกหก
แล้ววันนี้ตำรวจเข้ามาตรวจค้นรู้สึกยังไงคะ
ปกติเขามาดูสุขภาพหมาเหรอลูก

ถ้าลุงทำผิดลุงคงไม่อยู่แล้วแหละลุงคงหนีไปแล้ว เดี๋ยวป้าจะให้มาสัมภาษณ์ไหมคะ ลุงลองตามปลาเลยตามไม่ดี แต่ยังไม่ว่าง
แกยังไม่ว่างก่อนไงวันไหนก็ได้แกยังไม่ว่าง แล้ววันนี้แรกวันนี้ก็ เบอร์แกแกขึ้นไปข้างบน

แสดงว่าคุณลุงคนใต้

นักข่าวเราไปก็เจอคุณลุงไงเจอคุณลุงคนนี้คนเดียว

สตาร์ฟเมื่อกี้ไม่เจอแล้วนะ

เขาบอกว่าเขาก็ยังมีความเห็นต่างจากทางเจ้าหน้าที่นะฮะ

ป้าแสงไม่มีความผิด

มีแค่เรื่องการจัดสวัสดิภาพ
การฉีดวัคซีนโดยไม่รับอนุญาต
บอกว่าที่มาดูเนี่ย

มันเข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์ชัด

เพื่อแจ้งความดำเนินคดีอีกครั้งหนึ่ง

มีหมายค้นมาเข้าไปดูได้ถึงในบ้าน
แต่ยังไม่สามารถเอาผิดอะไร

ก็ยังจะต้องใช้เวลารอต่อไป
กระบวนการเพื่อนบ้านก็เลยบอกว่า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

เขาเนี่ยเอาแผ่นพลาสติกมากั้นที่ระเบียงบ้านระหว่างบ้านเขากับบ้านป้าแสงอะค่ะ
เมื่อวานป้าแสงบอกเพื่อนบ้านมาเผาบ้านเขา
เขาบอกไม่เพราะป้าแสงเนี่ยชอบออกมาอาบน้ำด้านนอก
ไม่ได้เขียนตกไม่ได้เอาหมามาอาบน้ำด้านนอกใช่ป่ะ

บอกว่าเพราะป้าแสงชอบออกมาอาบน้ำด้านนอก

แล้วเขามีลูกสาวเลยไม่อยากให้เห็น

เพราะถ้าลูกสาวเห็นหมาอาบน้ำข้างนอกระเบียงคงไม่เป็นไร

แล้วขนหมามันก็ปลิวไปติดคอมเพรสเซอร์แอร์

พอกั้นปุ๊บป้าแสงไม่พอใจ
บอกกั้นทำไมอากาศมันไม่ถ่ายเท

ก่อนหน้านั้นผมทำเป็นแบบเหมือนแผ่นพลาสติกนะ

พอเที่ยวนี้กลับมาเจอของแข็งเนี่ยรอยมีดยังอยู่เนี่ยที่เป็นรู
แกเอามีดทิ่ม เสร็จแล้วก็เอาค้อนทุบสุดท้ายทำไม่ได้แกไฟเผาเลยอย่างเงี้ย
ลองดีก็เดี๋ยวรู้กันแกก็ไปหาไฟมาเลยเผาเลย
แล้วคนมีบ้านข้างที่ติดกันนี้ตอนนั้นผมมีเข้าเช่าไง
มีคุณยายอยู่ในบ้านคนหนึ่งด้วยอย่างเงี้ยแล้วหลานแกไม่อยู่แกล็อกประตูไว้
ในโมเมนต์นั้นคุณยายเดินเข้าออกอะน่าสงสารมากเลยอะ
คือไฟมันจะไหม้แต่คุณยายออกก็ออกไม่ได้อย่างนี้
เรื่องความปลอดภัยเนี่ยกังวลเรื่องฝืนเรื่องไฟนี่บอกเลยว่ากังวล
ก็ที่บ้านก็จะมีอุปกรณ์ผจญเพลิงทุกอย่างนะมีขวานมีค้อน ใช่ครับมี
ท่อน้ำวนจากแทงสองตัวฉีดแรง แล้วก็มีบันไดลงไปทางหลังคา
ไปถึงบ้านเขาเลยพาดออกไปเลยสามารถปีนบันไดลิงลงไปได้
แล้วก็มีถังน้ำเพลิงตอนนี้เหลืออยู่สิบสองถัง เตรียมไว้เลยอย่างเงี้ยก็
แจ้งทุกคนข้างบ้านว่าถ้าเกิดมีอะไรมาบ้านผมได้เลยผมมีหมด เนี่ยค่ะ
แล้วก็เพื่อนบ้านคนนี้เนี่ยก็เล่าให้ฟังนะคะว่ามีคลิปหนึ่ง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนวันส่งท้ายปีเก่าเมื่อปีที่แล้ว
คือเขาเนี่ยล้างรถอยู่หน้าบ้านแล้วก็มีกระถางต้นไม้ของบ้านป้าแสงอะ
มาวางขวางอยู่เขาก็เลยไปยกกระถางออกกลับคืนไปวางไว้ที่บ้านป้า
อ่าแล้วก็บอกป้าว่าขอยกต้นไม้ไปวางหน้าบ้านนะ
เพราะรถเข้าออกไม่ได้ครับป้าแสงโกรธแล้วก็ไล่ด่า
พอตกค่ำเนี่ยเอาน้ำที่กลิ่นเหมือนฉี่หมาอ่า
มาราดใส่ตัวเขากับคุณแม่ แล้วก็ไปแจ้งความว่าเนี่ย อื้อฮือ
ไปฆ่าหมาป้าตายเนี่ยค่ะไปดูคลิปกันก่อน
จะรับกับกูนี่นะ ดังๆเลยเปิดโฟนให้เต็มที่เลยนะ เอาให้เต็มที่เลยค่ะ มา โลกออนไลน์รู้จักโลกออนไลน์น้อยไปซะ แล้ว เรื่องมากโอ้ยรถผ่อนส่ง เดี๋ยวติดหนี้เขามึงก็เข้าคุก มึงเชื่อปากกูดิ เดี๋ยวมึงก็ขายไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวเสื้อผ้าของมึง

ถ่ายคลิปเลย ถ่ายเลย ถ่ายเลย ไปเลย ถ่ายเลย ถ่ายเลย
ไม่โดน
ไม่โดน ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย คุณคิดว่าคุณเป็นใคร ไอ้สารเลว ไปเลยนี่ไปเลย ออกไปเลยจิ้วจิ้วไปเลยสารเลว ไอ้ตัวกล้วย
นั้นแกสาดลงมาจริงในคลิปจะมีจะมีนะคะที่มีน้ำสาดลงมา
ครั้งแรกจะเป็นน้ำเหมือนสาดลงมาแต่ครั้งที่สองจะเป็นฉีด
แต่ไอ้น้ำที่สาดลงมาน่ะเราไม่รู้หรอกว่ามันใช่หรือเปล่า
แต่เราเดาว่ามันใช่เพราะมันมีกลิ่นอะ

ตอนค่ำแกแอบไปแจ้งความว่าเราฆ่าหมาแก
ตำรวจเล่าให้ฟังว่าหมาที่ถือไปค่ะเป็นหมาที่มีกลิ่นแล้ว

แกสามารถสร้างเรื่องขึ้นมาได้โดยที่แบบเหตุการณ์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นอะ
แล้วบ้านที่อยู่อะค่ะคือมันอยู่แบบมันได้ใช้แค่ประโยชน์แค่ครึ่งเดียวด้วยนะ
หนึ่งกลิ่นนะคะกลิ่นข้างนอกเนี่ยตากผ้าไม่ได้เลย
คือมันใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยตรงหน้าบ้าน
ตอนนี้ย้ายไปแล้วค่ะย้ายเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ค่ะคือตอนนั้นก่อนหน้านี้ตั้งใจว่าจะอยู่อยู่ต่อ
เพราะว่าเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวแกก็คงเงียบแหละเพราะคิดว่าแกอาจจะแบบสติขึ้นขึ้นลง
แต่มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดสามสิบเอ็ดวันที่อยู่ตรงนั้นแกด่าทุกวันเลย
ได้ออกได้สองปีเจอแบบนี้มาสองปี
เจอแบบนี้คือเรื่องกลิ่นเรื่องเสียงเนี่ยมาสองปีแล้ว
หลายคนในนี้เคยพูดแบบว่าอยากจะย้ายบ้านไหมย้ายบ้านเช่าไหมอยู่ตรงไหนก็เช่าเหมือนกัน
พี่บอกจะเช่าย้ายทำไมในเมื่อมันยังแบบก็อยู่สงบดีตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร
แค่แบบเราอยู่เราก็ทนได้แต่ว่าพอมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้อ๋อ
เข้าใจแล้วว่าทำไมคนรอบข้างถึงบอกเราแบบนี้
นี่ก็เป็นข้อมูลจากฝั่งเพื่อนบ้าน
คือมันเป็นความที่น่ารันทศที่สุดนะคุณเขียนมาสอน

ที่เราอยู่ตรงบ้านของเราแล้วเราไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้
อึดอัดถึงขั้นต้องย้ายบ้านหนีเนี่ย
โอ้โหอุตส่าห์รวบรวมสตุ้งสตางค์มาซื้อบ้านสักหลังนึงอะ

แล้วก็มาเจอเพื่อนบ้านที่สร้างความเดือดร้อนมันลำบากใจจริงนะ
คือเชื่อผมเถอะไม่มีใครอยากมีปัญหากับเพื่อนบ้านนะฮะ
แต่พอมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
จัดการกันเองมันก็ลำบาก

เจ้าหน้าที่ต้องต้องช่วยนะฮะ

นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะการที่ต้องไปหาบ้านใหม่เนี่ย
เพื่อนบ้านก็เลยยังไม่ค่อยพอใจเจ้าหน้าที่วันนี้ไง
ไปตรวจค้นบอกมันยังทำอะไรเขาไม่ได้เลย
ก็ต้องรอรอไปก่อน